เรื่องราวของคุณตาดีกว่าต้องเรียกคุณตา ทำไมอายุเยอะเหรอ?

เออคือลองนึกภาพนะคุณผู้ชมนะ
ถ้าคุณผู้ชมอายุสักแปดสิบ

นั่งกินนอนกิน
คือแบบไม่ต้องขยับอะไรแล้วแบบไม่ไหวแล้วเรี่ยวแรงไม่มีแล้ว
มาภาษณ์นะสิคุณก็แซวเล่นเอ้านี่คุณผู้ชมครับอายุเยอะขนาดนี้แล้ว
แต่ว่าคุณตาท่านนี้แข็งแรงจริงแล้วก็มีความสามารถในการสารกระติ๊บเนี่ย
ขายโอ้โหสร้างรายได้ให้กับตนเองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาลูกหลานให้มันเมื่อยตุ้มเลย

ไปดูหน่อยครับนี่ฮะต้องมีเพลงมาด้วยนะครับถึงจะสารได้ครับ
นั่งสารกระติ๊บอยู่นี่ครับคือคุณตาวัยเก้าสิบเอ็ดปีที่ผมพูดถึง
อยู่ที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับดูจากลักษณะท่าทางแล้วเนี่ย
ก็เรียกได้ว่ายังสารกระติ๊บได้อย่างของแคล่วนะครับแล้วก็มีแรงมีไฟใจเกินร้อยจริง
คล่องแคล่วมากเลยทีเดียวการสารกระติ๊บเนี่ยนะครับบอกเลยว่าคุณตาท่านนี้แกทำมานานแล้ว
มีความสามารถด้านนี้นะครับแล้วก็สารจากไม้ไผ่เป็นงานหัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทรงคุณค่าของชาวอีสาน
คุณตาเนี่ยเขาบอกว่าสืบทอดการสารกระติ๊บเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นบรรพบรุษแกทำมาตั้งแต่ตอนอายุประมาณสิบสองปี
โอ้โหสิบสองปีตอนนี้เก้าสิบเอ็ดโอ้โหก็รุ่นรุ่นพ่อของคุณตาอีกทีนึงอะ
เป็นไงล่ะตั้งแต่เด็กก็รู้จักการสารกระติ๊บแล้ว
แล้วก็ปัจจุบันก็ยังสารกระติ๊บนี้ขายให้กับกลุ่มแม่บ้าน

คุณตาบอกว่าตอนนั้นสารกระติ๊บส่งขายให้กับกลุ่มแม่บ้านเนี่ย
ราคาไม่แพงย่อมเยาว์มาก
กระติ๊บละประมาณแปดสิบบาท
ก็สร้างรายได้ให้กับตนเองนะครับเดือนเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก สองพัน บาท

แล้วคุณตาเนี่ยยังมีรายได้จากผู้สูงอายุอีกเดือนละแปดร้อยบาท
บอกว่าแค่นี้สบายชิว สองพันแปดร้อย ต่อเดือนอยู่ได้แล้ว

อยู่ต่างจังหวัดสูดอากาศบริสุทธิ์บ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อ
แถมมีรายได้แบบนี้สบายลุง

คุณตาครับทำไมถึงอายุยืนได้ขนาดนี้แล้วแถม

สายตาก็ดีสมองก็ยังดีอยู่เลย
คุณตาบอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะว่ากินอาหารตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามป่าตามภูเขาครับ
เขาบอกว่าแถวพื้นที่อำเภอนายุงนะล้อมรอบไปด้วยภูเขา

แล้วก็มีพืชพันธัญญาหารที่มันดีต่อสุขภาพ

ไม่ได้มีสารเคมีไม่มีพวกยากำจัดศัตรูพืช
สุดยอดนั่นแหละคือเคล็ดลับนะครับในการทานพืชผักผลไม้ที่มันดีต่อสุขภาพนั่นเอง
จะให้คุณชนะไปเก็บย่า
เก็บอะไรกินแถวข้างทางตามป่าตามเขาดีไหม